เศรษฐีมาแจกนะครับเสียกระเป๋าหนักเจ้าของโรงงานน้ำตาลเนี่ย
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่อุดรธานี
ใส่ซองใส่อังเปล่าเตรียมแจกเลย
แล้วดูคนต่อคิวสิคุณเยอะไหมฮะ
เยอะเลยนะครับเขาบอกว่าเงินเหล่านี้จะเป็นเงินมงคล
เงินที่ทำให้เรามั่งมีสีสุขแล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับ
แจกครั้งนี้แจกมีทั้งรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาด้วยคุณ
เพราะว่าเขามีความสุขในการที่จะมอบความสุขให้คนอื่น
และคนที่ได้รับเขาก็ทราบซึ้งในน้ำใจนะครับ
นี่ที่บ้านสำลีเงินถนนนิตโย
และกิจการอสังหาบริมทรัพย์หลายแห่ง
โดยเสียปรีชาและครอบครัวปฏิบัติแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะ

นำเก้าอี้มาให้ผู้มารับอ่างเปล่าประมาณ หกพัน คนนะคุณ

ซึ่งในซองอ่างเปล่าที่แจกจ่ายให้นะครับ
ในซองมีเงินสดสองร้อยบาท
จำนวนเงินรวมทั้งสิ้นที่มอบให้กับประชาชน

สำรองจ่ายอีก สาม ล้านบาท
อกจากนี้จะมีน้ำดื่มแล้วก็โรตีแจก

เสียปรีชาบอกนะครับว่าตุดจีนปีนี้

เอาเป็นว่าแจกจนกว่าจะไม่มีคนมารับ

แล้วก็ยังมีภัยพิบัติน้ำท่วม
และตอนนี้ก็ภัยแรงรู้สึกสงสาร
และอยากช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
ฟังเสียงเสียปรีชาผู้ใจดีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่า เราเคยเห็น
เราเคยรู้และเคยสัมผัสว่า
เรามาถึงตรงนี้ได้เราโอเค
จากบุญเก่าของเรา

อังเปล่าตัวตัวใกล้นะฮะและขอให้คนที่ได้รับอังเปล่าไปก็โชคดีนะครับ
และสักวันหนึ่งเป็นเศรษฐีเหมือนเสียปรีชาด้วยนะฮะ

อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนกันในช่วงวันไหว้แบบนี้นะคะ
ฟืนไฟจุดทูบจุดเทียน
ถ้าไม่อยู่บ้านก็ต้องดับนะคะ

ที่แรกค่ะคือที่นนทบุรีนะคะ

เรียงกันสามหลังติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะถึงดับไฟได้

คอมเพรสเซอร์แอร์ห้องรับแขกระเบิด

แล้วก็ลุกลามจนเกิดเพลิงลุกไหม้

เหมือนกันนี่ไหม้วอดทั้งหลังเลยค่ะ
อยู่ในซอยวัดสลุดที่ถนนบางนาตราด

คิดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
ครับ ไปดูที่สุโขทัยนะครับ
เกิดเหตุร้านขายเสื้อผ้ากลางตลาดศรีนครอำเภอศรีนคร
เนื่องจากร้านค้าบริเวณนั้นมันเป็นร้านค้าที่ติดกัน

ทำให้เพลิงลุกลามไปร้านข้างเคียงอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงเพลิงจึงสงบนะครับ
สาเหตุคาดว่าเกิดจากสะเก็ดไฟจากทูบ
ที่ใช้ในการจุดไหว้เจ้า
ก่อนจะเกิดไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
ส่วนความเสียหายเบื้องต้นไม่น่าต่ำกว่า สามสิบ ล้านแหละครับ
เพราะว่าร้านค้าที่เป็นบ้านไม้โบราณ สิบหก คูหา
ถูกไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว

ค่ำคืนนี้ใครจะไหว้เจ้านะครับ
ก็ตั้งโต๊ะไหว้เจ้าแล้วขอให้ท่านดูอย่างใกล้ชิดนะ
ทูบเทียนอย่าให้สะเก็ดมันปลิวอย่าให้มันตกนะครับ
แล้วก็รอให้ดับจนสนิทซะก่อน